มาดูต่อกันที่สาวคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะโซจียอนนั่นเองค่ะ
ฉลองคืนข้ามปีกันผ่านไปแล้วนะคะที่เกาหลีก็ไม่ได้ไปกับใครที่ไหนนี่แหละ
นี่แหละพี่ชายคนข้างนะคุณฮันเดอะสตาร์หลายคนถามอยู่เหมือนกัน
แต่เธอก็ยังไม่ได้ตอบเอาเป็นว่าให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ
ลงภาพกระหน่ำแบบอุ้ยรัวเลยผ่านอินสตราแกรมส่วนตัวนั่นเองนะคะ
หลายคนก็ดูว่าเออเอาจริงเขาก็ดูหวานออกสื่อกันนะ
ใส่เสื้อคู่บ้างอะไรบ้างทำรูปน่ารงน่ารัก
แต่พอถามสเตตัสอย่างที่พลอยบอกแหละถามว่าตกลงเป็นรายการจียอนกับฮั่น
เขาบอกว่าเขาตอบแบบเขินด้วยนะ
จะตอบอะไรจะเรียกอะไรก็ไปคิดกันเอาเองให้ภาพเล้าเหลืองค่ะ
เอาไปฟังจียอนค่ะน่ารักเชียว

แต่การไปทริปด้วยกันสองคนมันตอบว่าโอเคแล้วค่ะ

ก็ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
จริงความรู้สึกของ หนู
ก็คือแบบอยากเก็บไว้เป็นแบบเรื่องส่วนตัวบ้างด้วยค่ะ
ก็คือถ้าถ้าสมมุติว่าคือหนูหนูก็แบบลงรูปอย่างนี้
ก็คือแบบทำทำให้แบบทุกคนรู้ว่า
ก็อะไรคืออะไรเป็นอะไรอะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบไม่จำเป็นต้องแบบบอกว่า
ท่านชัดเจนกับเราเลยใช่ไหมฮะ อืมก็

สถานะหนูคือแบบเออชัดเจนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ให้รูปมาเล่าเรื่องละกัน

นี่คือแล้วแล้วแต่พี่พี่ที่จะ
คิดอะค่ะ ใช้คำว่า โอเค เขียนไปว่าเออเป็นแฟนกัน
นี่ก็แล้วแต่พี่เลยค่ะ

ดิฉันขอเรียกว่าคู่นี้เป็นแฟนกันนะคะ
เพราะว่าทุกอย่างมันก็ชัดเจนอย่างที่เราเห็นนะ
แต่ถ้าจะให้ชัวร์เดี๋ยวไปถามหนุ่มฮั่นบ้างดีกว่า

ซิท่านจะตอบหรือเปล่าว่าให้รูปเล่าเรื่องนะคะ